กล้วยเทวดา อยู่สูงเนอะ นี่กล้วยเทวดา อ๋อ
หน้าตาเขาน่ากินนะอยู่ที่มระยองเขาบอกว่า อร่อยจนลืมไม่ลงนะฮะร้านกล้วยทอดเทวดาตั้งอยู่ริมถนนค่ะ
ชาคลองน้ำหูครับชุมชนหนองแตงเมนะฮะตำบลมาบตาพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
นี่โอ้โห ทอดแบบนี้น้ำมันสดๆน้ำมันใหม่ๆนะฮะ
กล้วยทอดของเขาเนี่ยนะเหมือนจะธรรมดาแต่บอกแบบนี้ว่ามันต้องไม่ธรรมดา

ใครได้ลิ้มลองพูดคำเดียว มันดีมาก

ใส่ใบเตยไปในน้ำมันก็จะมีกลิ่นหอมรสชาติมันจะกลม
กินบางคนเขาชอบกินกับกาแฟ
เจอนะฮะเจ้าของร้านชื่อว่าคุณพิมพลอยพงเทพินนะฮะ
บอกว่าสูตรที่เขาได้นะเป็นเจ้าเดียวที่มรยองเลย
คิดค้นเองด้วยตัวเองและทำขายมานานกว่า สามสิบ ปี
ตั้งแต่สมัยสาว ตั้งแต่สมัยสาว
ตอนนี้ก็ยังสาวอยู่สาวใหญ่นะฮะ เพราะเพราะว่าอะไร

ก็เลยแบบอยากจะกินกล้วยที่มันแบบอร่อย เอาหาให้แบบอร่อยที่สุด
ที่มันถูกปากตัวเองและคิดว่ามันจะถูกปากคนอื่น นะฮะ ค่ะ
แต่ปัจจุบันไม่ได้ขายกล้วยทอดอย่างเดียวอะไรมีเผือกทอดมันทอดข้าวเม่าทอดกล้วยตาก
กล้วยฉาบกล้วยปิ้งนะฮะราคาเขาขายเป็นถ้วยเนาะสามสิบห้าบาท
สามถ้วยร้อยนี่มีโปรโมชั่นด้วยใครอยากจะลิ้มลองตามไปที่ร้านได้เลยเปิด
แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นร้านกล้วยทอดเทวดานะครับ
ริมถนนกรอกยายชาครองน้ำหูอยู่ที่ระยองนะครับ ดิฉันขอบคุณ
คือข่าวนี้ดิฉันขอบคุณหน้ากากอนามัยดิฉันมาก ทำไมล่ะ
ไม่มีใครเห็นว่าดิฉันกลืนน้ำลายไปกี่รอบแล้ว ดิฉันชอบนะคะกล้วย ทอดอะอืม
กินอะ อยาก กินอะอ้าวข่าวต่อ พา กันหิวแต่เช้า